อะไรคุณผู้ชมพรุ่งนี้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
แน่นอนนะคะเรามีนัดหน้าจอไทยรัฐทีวีของเรา
และแน่นอนค่ะบันเทิงไทยรัฐของเรานะคะก็จัดการรวบตึงเลยค่ะ
ในช่วง สิบห้า วันที่ผ่านมามีดาราคนไหนไปทำวงทำบุญที่ไหน
เปิดคอร์สค่ะฝึกสมองประลองปัญญาคณิตศาสตร์ต้องมา
นี่เลยคุณผู้ชมไปขอโชคลาภจากศาลพ่อปู่ปากปากคลองนาขวางวัดกาหลงคุณผู้ชม
แน่นอนค่ะเมื่อพี่ฝนไปกราบขอพรนะคะหลายคนก็ต้องถามว่า
พี่ฝนค่ะมีตัวเลขไหมจ๊ะตัวเลขอยู่ไหนจ๊ะพี่ฝน
ซึ่งพี่ฝนเขาก็รู้งานนะคะคุณผู้ชมไม่ทำให้ผิดหวังจริงค่ะ
พาไปส่องตัวเลขเลยคุณผู้ชมแล้วก็จุดขอกันเลยกันด้วยนะคะ
ไปดูชัดนะคะว่าตัวเลขที่ฝนนำมาฝากแฟนบันเทิงไทยรัฐเป็นเลขอะไรจ๊ะ
พูดนะ
จะพามาดูนะคะ นี่ตัวเลขสวยมาก
สวยมากแล้วก็ชัด ชัดมากๆอะดูกันให้ชัดๆนะคะ
ไม่ต้องให้พูดนะ ขอพ่อปู่นะคะ บอกขอพ่อปู่เมตตามอบโชคลาภให้กับลูกหลานนะคะ
พ่อปู่ก็ให้ประมาณนี้ดูเอาเองนะคะ
ชัดมาก ปาติโท
กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่บันเทิงไทยรัฐได้ก่อนเลยนะคะคุณผู้ชม อันนี้ส่วนตัวนะคะแปดมานะจ๊ะ
ซึ่งระหว่างที่พี่ฝนขอพรอยู่นั้นนะคะก็บอกว่ามีฝนตกโปรยปลายลงมาด้วย
เหมือนท่านเนี่ยพรมน้ำมนต์ให้เลยนะคะแล้วก็บอกว่าทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้โชคดีนะจ๊ะ
มาต่อกันที่คุณก้องห้วยไร่คุณผู้ชมเขาทำพิธีรำบวงสวงพญานาคถวายพ่อปู่ศรีสุโธ
ย่าศรีปฐุมมาที่อิริน่าจังหวัดสกลนครที่เราเคยนำเสนอไปคุณผู้ชม
ปรากฏว่านะคะก่อนจะถึงวันทำพิธีค่ะเกิดสิ่งนี้บนรถของคุณพ่อกล้อง
เดี๋ยวคุณผู้ชมเนี่ยดูอันนี้เป็นความเชื่อนะคะ รอยคล้ายกับมีสัตว์เลื้อยคลานผ่านมานะคะ ค่ะ
ที่สำคัญทะเบียนรถหนึ่งกไก่กไก่ห้าสามมีแปดอีกแล้วมีเจ็ดอีกแล้ว
มาต่อกันเลยนะคุณผู้ชมนะอีกท่านหนึ่งนะคะคนนี้ก็ปังเหมือนกัน
นักร้องลูกทุ่งสาวอินดี้น้องเนสกาแฟคุณผู้ชม เธอนำองค์พ่อปู่พญานาคเก้าเศียรมาตั้งบูชาไว้ที่บ้านค่ะ
แล้วก็โพสต์ไว้แบบนี้นะคะเก้าเซียนสง่างามปู่มาประทับที่บ้านแปดห้าแล้ว
เลขทะเบียนบ้านอ๋อคุณผู้ชมส่วนทะเบียนรถนะคะที่ขนองค์พ่อปู่มาคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูนะคะ
เธอไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊คค่ะบอกว่าทะเบียนรถนั้นก็คือ
บอใบไม้นอนหนูไม่ใช่บนนะบอยไม้นอนหนูนะคะ
สี่สามแปดสี่ สระแก้ว
ทะเบียนรถเขานะใช่มาจากไหนเลยนะ

ไหวจะบอกว่าไม่ได้มีแค่นี้พี่แจ๊คนะ
นี่ดูที่นี่ที่เดียวเรารวบรวมมาให้แล้วบันเทิงไทยรัฐนะฮะ
ตามพี่แคนดี้รากแก่นนะนำประทัดสองแสนหนึ่งหมื่นนัดไปแก้บนไอ้ไข่
หลังจากที่เคยบนไว้ให้ยอดขายออนไลน์ทะลุสิบล้านแล้ว
ตอนนี้ก็ทะลุสิบล้านเป็นเรียบร้อยแล้วสุดยอดไปเลย
นอกจากมาแก้บนแล้วค่ะก็มีของฝากให้แฟนนะบันเทิงไทยรัฐด้วย
การโชว์เลขปลายประทัดคุณผู้ชม
จุดบูชาไอ้ไข่ได้หมายเลขแปดศูนย์
แล้วก็แปดสามห้าอะแปดอีกแล้วบอกเลยว่า อาจจะมีมาแรงแหมแจ๊กกะลีนคิกคักคิกคัก ได้ยินหรือเปล่า
เอาไปต่อดีกว่านะคุณผู้ชมค่ะพี่นุ้ยเชิญยิ้มค่ะ
เราพาคุณผู้ชมไปกันต่อที่อาสมฤษีเนรค่ะธาตุพุทธคุณ
จังหวัดนครศรีอยุธยานะคะพี่นุ้ยเนี่ยเชิญยิ้ม
พี่หลุยเชิญยิ้มแล้วก็พี่จักรบุ๋มค่ะมาทำบุญที่วัดค่ะ
เลยถือโอกาสส่องขันน้ำมนต์ซะหน่อยเอ๊ะนะคะ
มาถึงนครศรีอยุธยาแล้วคุณผู้ชมค่ะน้ำมนต์ดูตัวเลขสักหน่อย
มาฝากแฟนที่ชื่นชอบแหมเสี่ยงโชคกันสักหน่อยไปเลยเป็นไรนะคะ
คนชอบเป็นคนเลขเลยอันนี้เดี๋ยวเรารายงานให้ฟัง
พี่นุ้ยเชิญยิ้มเนี่ยบอกกับพี่นักข่าวว่าชอบเลขเจ็ดสามอันนั้นนะคะ
พี่หลุยเชิญยิ้มค่ะชอบเลข เก้าสิบ แล้วก็พี่แจ๊กกะบุ๋มเชิญยิ้มค่ะชอบเลข
แหมคุยกันเครียดเหมือนออกข้อสอบอะไรสักอย่าง
แต่ว่ามันแล้วแต่คนมองนะส่วนตัวเห็นไหมมันเป็นก้อนกลมสองอันมาประกบกัน
ในใจอยู่ในใจ เออมาต่อคนนี้บ้างเจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าพ่อคนใหม่
เจ้าพ่อนุ๊กธนดลจ๋างวดนี้ให้โชคสักน้อยแน่เถอะค่ะ
นี่คุณผู้ชมไม่ได้ไปคนเดียวไปพร้อมครอบครัวก็ไปทำบุญกระถิ่นกันนะคะ
แล้วก็แฟนคลับด้วยเดินทางไปทำบุญกระถิ่นค่ะ
ย้อนหลังวันคล้ายวันเกิดสักหน่อยเช่นกันนะคะที่วัดอรัญญาวาสค่ะจังหวัดขอนแก่น
ฟังดีนะจ๊ะคุณผู้ชมจ๋าพ่อจ๊ะแม่จ๋าดิฉันเนี่ยอ่านยอดกระถิ่นให้ฟัง
ฟังดีนะคะยอดกระถิ่นนี่ก็คือ
สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบห้า บาท เลขสวยเหมือนกันนะ เออ ครอบครัวและแฟนคลับ
สุดยอดไปเลยอันนี้คือแรงศรัทธาแรงความรักนะคะแล้วก็แรงสนับสนุนเนาะ
ที่แฟนคลับมีให้กับน้องนุ๊กธนดลสุดยอดไปเลยคุณผู้ชมเออแล้วก็ร่วมกันทำบุญอย่างเงี้ย
ถือเป็นเรื่องราวดีค่ะมาต่อละกันปิดท้ายละกันกับนักร้องสายมูคนนี้
เก่งทัชยะยังไงล่ะเออรวมตัวกับเพื่อนศิลปินดาราค่ะไปร่วมบุญใหม่จุลกฐินสามัคคี
รวมด้วยกัน สิบเอ็ด วัดไปเลย จัดงานที่วัดโนนสว่างค่ะอำเภอหนองวัวซอค่ะ
จังหวัดอุดรธานี อิ่มบุญอิ่มอกอิ่มใจกันทั่วหน้า อยากให้คุณผู้ชมไปฟังตัวเลขยอดกฐินสักนิดนึงนะคะ
เผื่อใครจะโชคดีจากยอดตัวเลขนี้บ้างนะคุณผู้ชมค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันหกร้อย บาท ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่แบบเออชุดตัวเลขที่สวยงาม
นะคะ เลขแปดนี้มาแทบทุกคนเลยเนาะไม่รู้นะเราเห็นแบบเลขแปดโผล่มาทุกคนเลย เออ
เลขอะไรไม่รู้แหละคุณผู้ชมเดี๋ยววันพรุ่งนี้มา ลุ้นพร้อมๆ กันเนาะ คุณผู้ชมค่ะ บ่าย สอง อืม